สวัสดีครับ
แขกรับเชิญในปีที่ผ่านมา

พี่จุ๋มเพราะป่าแกค่อนข้างจะแบบว่าทิศถิสูง
พ่อหมอลักษณ์บอกว่าเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกัน
ราศีพิจิกค่ะ
เป็นราศีที่มีข่าวเคราะห์
และยังโดนคาวเคราะห์อยู่อย่างนั้น

ไขมันพอกตับถึงขั้นวิกฤตตับเป็นพิษ
จะช็อกจะตายอย่างฉับพลันเหรอ?
ราศีสิงศ์เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง
จะมีคู่สมปรารถนาฟะทง
โย